เรื่องของคลิปเตือนภัยบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
รถกระบะคันหนึ่งเขาบอกว่ามักง่ายเพราะว่า
ขนเหล็กมาขวางถนนแล้วผู้สัญจรผ่านไปผ่านมาก็
หวั่นจะเกิดอันตรายนะคะไปดูว่าภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไงติดตามในช่วงตลอด
ติดปีกกางอะไรออกมาขนาดนั้นเนี่ย
มันอันตรายนะครับ คือมันน่ากลัวมากเลยนะคุณ
มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นบนถนน
นสายฉอเลี่ยงเมืองนครราชศรีมาโชคชัยนะคะ
มีพลเมืองดีเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าเขาอยากจะเตือนภัยว่า
มันหวั่นจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
เพราะว่ารถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ขับเร็วด้วย

แล้วรถคันนี้บรรทุกเหล็กลักษณะวางขวางออกมาทางด้านขวา
แล้วเหล็กเนี่ยมันยาวยื่นเกินออกมาจากตัวรถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เขาก็เลยถ่ายบันทึกภาพเอาไว้คือไม่ได้อยากจะมาประจานหรืออะไร
แต่ว่าอยากจะบอกว่าให้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ร่วมทางด้วย
ใช่ค่ะผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนด้วยเพราะว่ามันเสี่ยงมากที่จะเกิดอุบัติเหตุ
และอันตรายกับผู้อื่นซึ่งอันนี้พูดถึงข้อกฎหมายเลยนะ
ตามพรบจราจรเนี่ยจะต้องบรรทุกของได้ไม่เกินความกว้างและความยาวของรถยนต์
ด้านหน้ารถบรรทุกเนี่ยไม่เกินด้านหน้าที่จะบรรทุกได้จะต้องไม่เกินหม้อน้ำ
และด้านท้ายของตัวรถเนี่ยบรรทุกของได้ไม่เกิน สองจุดห้า เมตรคือด้านท้ายเนี่ยเราจะเคยเห็นอยู่
ส่วนเรื่องของความสูงนะกรณีที่มีความกว้างเกิน สองจุดสาม เมตรเนี่ยนะคะ
บรรทุกสิ่งของได้ไม่เกิน สามจุดแปด เมตรต้องมีสิ่งที่มันป้องกันของที่จะขนย้ายได้ ค่ะ
นึกออกไหมเพื่อป้องกันการร่วงการหล่นลงมาหรือว่าไหลปลิวไปตามรถตามถนนมันจะก่อให้เกิดความเสียหาย
อันนี้ฝากเตือนภัยนะคุณผู้ชมเพราะว่าในกรณีที่เกิดของมันยาวเนี่ยด้านหลังที่ยื่นออกมาเราจะสังเกตว่ามันจะมีผ้าสีแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์
บอกว่ารถคันนี้มีของที่มันบรรทุกยื่นออกมานอกตัวรถแต่ไม่ใช่อยู่ด้านข้าง นะคะอันนี้คือผิดกฎหมายด้วย ค่ะ ใช่ใช่อ่าก็ต้องฝากย้ำเตือนกันตรงนี้นะคะอีก